คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ที่นนทบุรีค่ะมีหญิงสาววัยสิบสี่
เดินไปซื้อของในชุมชนแล้วอยู่ดีมีวัยรุ่นชายมาฉุดแขน
แล้วลากเข้าไปดีที่น้องเขาสะบัดทิ้งได้แล้วก็โทรบอกคุณพ่อ
ครับพอคุณพ่อมาถึงทำยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ
พี่พูดไหมเราพี่ไม่ได้ทำอะพี่จะฉุดหนูเข้าห้องอะ
อ้าวมันทำลูกผมเจ็บกว่านี้อะทำไมอะ เขาเป็นผู้หญิง
นะ กับผมปะล่ะ อยู่กันไม่ได้แล้ว
ไปมึงมีปัญหากูเหรอฮะ ใครมึงยุ่งด้วยเปล่า
ไม่เกี่ยวมึงเข้าไป

แล้วก็มีข้อความบอกว่าตนเองกำลังจะออกไปซื้อของ

มีวัยรุ่นชายเรียกก็เลยหยุด
วัยรุ่นชายคนนี้อยู่ดีมากอดเลย
ลากไปในซอยมืดพยายามจะลากเข้าห้อง
ก็พยายามจะดิ้นแบบสุดแรงหนีออกมาได้
เล่าให้พ่อฟังพ่อโมโหมาก
ไปคุยกับวัยรุ่นชายที่เกาะเหตุ
แต่พ่อแม่ของเขาออกมาปกป้องวัยรุ่นชาย
พ่อแม่ของวัยรุ่นชายออกมาเถียง

แล้วก็เหมือนกับตบสั่งสอนไปด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสามทุ่มสิบห้ากุมภาพันธ์
เป็นบ้านเช่าที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
จากการสอบถามในโจ้นามสมมุติอายุสี่สิบสามปี

น้องเนธนามสมมุติอายุสิบสี่ปีเรียนอยู่มสามที่เป็นผู้เสียหาย
ก็ได้ข้อมูลมาว่าคืนเกิดเหตุกำลังขับรถ
กลับจากรับภรรยาที่ทำงาน
ลูกสาวโทรศัพท์มาหาน้ำเสียงคือแบบโอ้โหตกใจกลัวมาก
ลูกสาวบอกว่ามีวัยรุ่นผู้ชายจะฉุดน้องเข้าห้อง
โชคดีหนีออกมาได้พ่อรีบขับรถไปเลย
ลูกสาวเล่าให้พ่อฟังว่าก่อนเกิดเหตุคือเดินไปซื้อของที่ร้าน
กำลังจะเดินกลับบ้านเดินผ่านห้องเช่าตรงจุดเกิดเหตุ
วัยรุ่นชายตะโกนเรียกน้องเขาก็หยุดตกใจว่าตะโกนเรียกอะไร
ปรากฏว่ากลับถูกฉุดเข้าไปเลยนะคะดีที่สะบัดหลุดออกมาได้
พ่อบอกว่าพอเจอตัวผู้ก่อเหตุก็ถามว่าทำไมทำแบบนี้
พ่อแม่ของผู้ก่อเหตุก็ออกมาจากห้องก็มาขอโทษ
ในสิ่งที่ลูกชายทำลงไปขอร้องไม่ให้เอาเรื่อง
สารอนาคตเด็กแต่พ่อของเด็กผู้หญิงบอกว่า
โหจริงมันทนไม่ไหวเลยตบหน้าคนก่อเหตุไปครั้งหนึ่ง
อาจจะยิ่งกว่านี้ ผมก็พยายามระงับสติอารมณ์แล้วอะ
เขายอมรับมาอย่างนั้นก็ต้องมาขอโทษกันทำอย่างนี้
มันไม่ถูกถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นมายิ่งกว่านี้
ขอโทษลูกสาวเขาทั้งพ่อแม่เขาก็มาขอโทษผม
แล้วคนในซอยเขาบอกไม่อยากให้มันมีปัญหา

แต่ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอยู่กว่านี้

ตัวพ่อของน้องผู้หญิงผู้เสียหาย

ก็ไม่อยากจะดำเนินคดีอะไร
ฝ่ายผู้ก่อเหตุก็เป็นเยาวชนอยู่
แต่พ่อก็พาลูกสาวไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ที่สพบังบัวทองเพื่อเป็นหลักฐาน
แต่ก็ไม่ได้แบบประสงค์จะดำเนินคดี